มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่โรงแรมม่านรูดนะคะ
ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกสามีพระยาคู่หนึ่งค่ะ
เขาแยกทางกันเขาเลิกกันแล้วอดีตสามีเนี่ย
นัดภรรยาให้มาเคลียร์ปัญหาหัวใจในโรงแรมม่านรูด
แล้วภรรยาก็บอกว่าอดีตสามีคนนี้ใช้กำลังปลุกปล้ำ
พยายามที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยโดยไม่ใส่ถุงยางอนามัย
อดีตภรรยาก็เลยบอกว่ากังวลใจไม่ได้สิเพราะว่าอดีตสามีไปมีแฟนใหม่แล้ว
หรือว่าไปมีผู้หญิงคนอื่นแล้วเขาก็ไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ทะเลาะกันครับแล้วภรรยาเนี่ยเขาพกมีดไปค่ะ
เขาบอกว่าเป็นมีดที่พกติดตัวเอาไว้ตลอดเอามีดแทงไปทีหนึ่ง
กลางอกตัดคั่วหัวใจตายเลยนะ อืมเนี่ย ทีเดียวตายเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงแรมม่านรูดนะคะริมถนนสายเลี่ยงเมือง
สี่แยกดงประโดกหมู่หน้า เอ่อ มุ่งหน้าสี่แยกไทยแอโร่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายคานทองพาอายุหกสิบสองแล้วค่ะ
ถูกแทงเขาที่กลางหน้าอกตัดคั่วหัวใจ
คนก่อเหตุก็คืออดีตภรรยานะคะหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวมีมีดของกลางเปื้อนเลือดอยู่
อดีตภรรยาชื่อว่านางบุญเลี้ยงกรแก้วอายุหกสิบปี
หกสิบกับหกสิบสอง ใช่ค่ะ
นางบุญเลี้ยงให้การกับตำรวจผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ตอนให้การก็คือให้การแบบไม่สะทกสถานอะไรเลยเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวดูท่าทางนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าอยู่กินกับอดีตสามีคนนี้มาสามสิบปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนแต่ระยะหลังปีกว่าจับได้ว่า
คานไปมีผู้หญิงอื่นแล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงอื่นด้วย
แล้วตัวเธอเองเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายถูกทุบตีอยู่เป็นประจำ
ก็เลยตัดสินใจเลิกรากันไปแยกบ้านกันอยู่
ในคานอดีตสามีโทรศัพท์มาหามาง้อขอคืนดี
นัดให้ไปเจอกันที่โรงแรมม่านรูด ให้ไปพบไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ
แล้วอยากจะให้ในคานเนี่ยส่งเงินมาให้ใช้บ้าง
ภรรยาบอกแบบนี้ก็เลยยอมไปเจอ
พอไปถึงกลับถูกในคานอดีตสามีเนี่ยนะคะ
ปลุกปล้ำค่ะเธอบอกแบบนี้นะ
พยายามจะขอมีอะไรด้วยห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
แล้วก็ไม่ยอมใส่ถุงยางอนามัย
อดีตภรรยาคนนี้ก็เลยบอกว่ากลัวติดเอด
ก็เลยคว้ามีดแทงไปครั้งหนึ่งแทงครั้งเดียวเลยนะ
คั่วหัวใจอดีตสามีตายเลย
ยืนยันว่านี่เป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าในคานจะปลุกปล้ำย่ำยีหัวใจ
ไม่คิดจะหนีนะยินดีรับโทษตามกฎหมาย
เนี่ยค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นี่ผ้าห่มอยู่อย่างนี้แล้วป้าเหยียบมันถือผ้าห่มไว้ มันบอกกูตายแน่มันกระชากผ้าห่มจะให้ลื่นในหัวฟาด จะถือมีดถือมีดไปก็กระมือคุกเข่า ถือมีดไปด้วยใช่ไหม
เขาไม่ดีก็ขึ้นได้มันบอก

ค้างไว้ครับค้างไว้

คือแล้วเขาก็หงายท้องไปหรือไง

ยืนอยู่นั้นยืนอยู่แล้ว อกเหรอ แล้วมันล็อกอก เอออกมันก็ตายสิ
เนี่ยเนี่ย ก็เล่าเป็นฉากเลยนะ
แต่ว่าคุณผู้ชม ลูกสาวเนี่ย เขาให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะคะ
นางสาวนิสาทองพาลูกสาวของในคานผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาติดต่อขอรับศพพ่อแล้วก็ให้ข้อมูลว่าจริงแล้ว
พ่อรักแม่มากนะ แต่ก็มีปากเสียงกันบ่อย
แม่ไล่พ่อออกจากบ้านเป็นประจำลูกทั้งสองคนก็ถูกแม่ไล่ออกจากบ้านเหมือนกัน
เอาเหรอ แม่ก็อยู่บ้านคนเดียว พ่อกับแม่หย่ากันแล้ว
แล้วก็กลับมาจดทะเบียนสมรสกันใหม่ พ่อมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
เมื่อประมาณปีเสร็จแม่ก็ไล่พ่อออกจากบ้านอีกรอบนึง
อืมอ้างว่าพ่อไม่ให้เงินใช้ครับอ้างว่าพ่อไปมีผู้หญิงอื่น
ซึ่งลูกลูกบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะ อืม
สุดท้ายก็ต้องมาหย่ากันอีก เวลามีปากเสียงกัน
แม่เป็นฝ่ายทำร้ายพ่อนะคะอันนี้ลูกบอกนะครับ
บอกว่าแม่เป็นฝ่ายทำร้ายพ่อโดยใช้มีดเป็นอาวุธ
เคยขึ้นโรงพักกันมาแล้วด้วยซ้ำ
แล้วพ่ออยู่บ้านใคร พ่ออยู่บ้านพี่ชายนะคะ แม่อยู่บ้านคนเดียว เพราะเขาไม่เอาใคร แล้วแม่ อยู่บ้านคนเดียว แม่ก็ไม่ไม่อะไรกับลูกเลย ไม่ค่ะเขาไล่ออกจากบ้าน เขา ไม่สน อืม
ใจใครไม่แคร์ความรู้สึกของใคร แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคิดว่ามัน มันเกิดจากอะไร ไม่ถึงว่า

แม่จะต้องพ่อกับแม่เนี่ยเคยทำ
นี่ค่ะนี่ลูกสาวนะเขามีลูกสองคนนะคะลูกชายก็ให้
ข้อมูลเหมือนกันนายวัยวุฒิทองพาลูกชายของในคานผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็บอกว่าเรื่องที่
เกิดขึ้นเป็นเรื่องของครอบครัวที่พ่อกับแม่น่ะเลิก

นี้ค่ะในวัยวุฒิคนนี้แต่ก็ยังไปมาหา
สู่กับแม่ตลอดนะคะแม่จะโทร
คืนเกิดเหตุพ่อออกจากบ้านพ่อบอกว่าแม่โทรศัพท์ให้ไปหา

ลูกชายบอกว่าแม่โทรศัพท์เรียกพ่อให้ไปหา
ลูกชายก็คิดว่าเดี๋ยวพ่อก็คงจะกลับบ้าน
รู้เรื่องอีกทีจากตำรวจตอนเช้าว่าอ้าวพ่อถูกแม่แทงจนเสียชีวิตอะค่ะ
ครับ คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายขนาดนี้ไง ก็ก่อนหน้านั้นก็ ลงไม้ลงมืออย่างนี้แหละหมายถึงว่าแม่ก็เป็นคน ทำเขาอะนะแต่ก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีปากเสียงกันรุนแรงมากขึ้นอะไรเพราะว่าอยู่เป็นปีแล้วปีที่แล้วก็ฟันกัน
ส่วนศพของในคานลูกเตรียมนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแสงดาว
ตำบลปากโทกอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแจ้งข้อหา
ผู้ก่อเหตุก็คือแม่เนี่ยนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ใช่ค่ะก็ข้อมูลไม่ตรงกันนะคะ

แต่ที่รู้ก็คือว่าอายุแต่ละคนนี้คือไม่ใช่น้อยเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนตายไปคนนึงค่ะ